คุณผู้ชมครับถามคุณผู้ชมถามพี่เบิร์ตถามปุ้ย
ถ้าเราต้องนอนในห้องนอนนะ
แล้วทนฟังเสียงหมาหอนเป็นเวลาสิบปี
จะทำยังไงอะก็มันบ้านของเรา ดิฉันไม่ทนถึงสิบปีนะ
แต่แจ้งไปแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ไงอืม

จากอะไรเพราะบางทีเนี่ยมันทนไม่ไหวแจ้งเขตไปก็แล้วแจ้งกรุงเทพ
นครไปก็แล้วสิบปีที่ผ่านมามันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลย
ทนได้แบบโอ้โหทรหดอดทนมาก
คุณแหม่มบอกว่าตอนนี้เขากับสามีเหมือนเป็นคนบ้า
ต้องกินยานอนหลับต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงหมา

ไปดูคลิปเสียงหมาที่มันเห่ามันหอนทั้งวันทั้งคืนคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดเนี่ยคุณแหม่มสุริวิพานะครับเขาโพสต์นะฮะแล้วก็คลิปนี้เขาบอกว่า
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีข่าวทะเลาะกันระหว่างข้างบ้าน
เพราะเขาเหล่านั้นคงหมดความอดทน
เราคงจุดต้องทำยังไงแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะฮะ

ความศรัทธาและเชื่อในระบบการร้องเรียนในความเดือดร้อนที่ข้างบ้านปล่อยหมา
ออกมาเห่าในยามวิการเป็นเวลาเกือบสิบปี
ที่ร้องขอความช่วยเหลือผลลัพธ์ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย อืม
เรายังนอนไม่ได้หมายังเห่าเหมือนเดิม
ดูเหมือนระบบของเขตลาดพร้าวระบบของกรุงเทพมหานครระบบของตำรวจที่เราร้องเรียนไปล้มเหลวค่ะ
ระบบการร้องเรียนไม่มีอยู่จริงไม่เหลือแล้วซึ่งความศรัทธา
เราคงต้องหาทางขายบ้านหนีไป
คำถามคือจะต้องหนีแบบนี้อีกกี่ครั้ง
แล้วเราจะมีระบบของการร้องเรียนหน่วยงานที่บอกมาเพื่อจุด
เพราะเจ้าของบ้านที่หน่วยงานเหล่านี้ไปคุยเขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่อง
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณแหม่มเขาโพสต์เยอะยาว
นะฮะคือเนี่ยฮะเขาบอกเขาทนมาแล้วเนี่ยสิบปี
หลังห้าปีหลังเนี่ยเห่าทุกวัน
ร้องเรียนไปมากมายก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้หมดความศรัทธา

เมื่อวานไปแจ้งความตำรวจสนโชคชัย
เพราะหวังว่าตำรวจจะแก้ปัญหาได้

บอกว่าเดี๋ยวจะทำกระจกสองชั้นกั้นเสียงดูซิ
จะช่วยได้ไหมเพราะต้องช่วยตัวเองไปก่อนก่อนที่กฎหมายจะเข้ามาช่วยเพราะสิบปีที่ผ่านมาไม่มีใครช่วยปัญหานี้ได้เลย
นะครับเอาใจช่วยแล้วคุณผู้ชมลองส่งมาบอกหน่อยว่าถ้า
เป็นคุณผู้ชมเจอแบบนี้ทำยังไงดี อืม เข้าใจหัวอกเลยนะ อืม อันนี้คือในมุมของ คนที่รับความเดือดร้อนเนี่ยส่งข้อความเข้ามาแล้ว
ผมอยากอ่านในมุมของเจ้าของหมาบ้างครับ
ว่าหนึ่งท่านคิดยังไง กับเหตุการณ์กับข่าวนี้ อืม
แล้วก็ท่านมีวิธีจะดูแลเพื่อนบ้านยังไง
หากหมาบ้านท่านเห่าแบบนี้โอ้แบบนี้ไม่ไหวนะ
เมื่อกี้มีอยู่เพจหนึ่งขึ้นมาคืออ่านไปแล้วบอกว่า
ช่วงที่เห่าเนี่ยนะพี่แหม่มถ่ายจากห้องนอนนะ

จากห้องนอนแล้วก็ช่วงประมาณสี่ทุ่ม

คำถามคือเอาแล้วเจ้าของหมาเจ้าของบ้านนอนได้ยังไง

เขาชินเขาชอบไงคือคนที่ชอบเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคไง
แต่ว่าบางคนเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้ชินไง
เขารู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตของเขานะคะ

ไม่ไหวอะปีเดียวก็จะตายอยู่แล้วแต่แบบนี้นะ